สถานที่ขอพรที่อยากจะแนะนำ
อยู่ในกรุงเทพนี่แหละ เมืองทองธานี เออใกล้ๆนี่เองแต่ว่าอยู่ตรงไหนของเมืองทองธานีไปติดตามเลยครับ ดีค่ะ เอาเหรอ
ไปกันเลยค่ะกับการขอพรไหว้พระดังที่วัดผาสุกมณีจักร
อีกหนึ่งวัดที่อยู่คู่ชาวเมืองทองธานีมานานหลายสิบปี
เป็นวัดที่ชาวบ้านแห่เข้ามากราบไหว้กันอย่างไม่ขาดสายตั้งแต่ประตูวัดเปิดจนถึงประตูวัดปิดเลยทีเดียวค่ะ
มาถึงที่นี่แล้วก็ต้องมากราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำวัดกันซะหน่อยค่ะ
จะศักดิ์สิทธิ์ขนาดไหนไปขอพรพร้อมๆกันเลยค่ะ
เป็นพระประธานที่ชาวบ้านนิยมเข้ามากราบไหว้ขอพร ซึ่งประดิษฐานอยู่ภายในอุโบสถแห่งนี้นี่ล่ะค่ะ
โดยอุโบสถจะหันหน้าออกไปทางทิศตะวันออก ภายในตกแต่งด้วยภาพวาดที่เป็นสัตว์ในวรรณ

และที่นี่ยังเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรม

ใครที่อยากมากราบไหว้หรือฝึกสมาธิ
ก็สามารถมากันได้เลยค่ะ
ไปไหว้เสริมสิริมงคลกันต่อกับพระพุทธรูปหยกขาว

รู้จักกันในชื่อหลวงพ่อหยกขาว

เป็นพระพุทธรูปเก่าแก่อายุร้อยกว่าปี
และเป็นมรดกตกทอดของตระกูลจักรวิเชียน
ซึ่งคุณยายบายันจากวิเชียนเป็นผู้ครอบครอง
ก็ได้นำหลวงพ่อหยกขาวทั้งสี่องค์
มาถวายให้แก่เจ้าอาวาสวัดผาสุกมณีจักรแห่งนี้นี่แหละค่ะ
เพื่อให้พุทธศาสนิกชนได้สักการะบูชา
และเสริมสร้างความเป็นสิริมงคล
ส่วนการขอพรนั้นก็นำเอาพวงมาลัยมะลิสด
มากราบขอพรและตั้งจิตอธิษฐานให้แน่วแน่
รับรองสมหวังอย่างแน่นอนค่ะ
ภายในวิหารแห่งนี้ก็ยังเป็นที่ประดิษฐาน
ของพระแก้วมรกฏทั้งสามฤดู
ที่ถือเป็นพระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองของประเทศไทย
ให้ชาวบ้านได้เข้ามากราบไหว้และขอพรกันได้ค่ะ
จากพระแก้วมรกฏก็ยังมีพระสังกระจาย
ที่ผู้คนนิยมเข้ามาขอพรสิริมงคลสามประการ
ก็คือ หนึ่ง โชคลาภและความอุดมสมบูรณ์ สอง

และ สาม ความงามและความมีเสน่ห์นั่นเองค่ะ
ส่วนองค์พระที่อยู่ด้านหน้าของพระสังกระจายก็คือ
ที่ประดิษฐานคู่กับวัดมากว่า ยี่สิบถึงสามสิบ ปี
เป็นพระอริยสงฆ์ที่ชาวไทยให้ความเคารพเลื่อมใส

ใครขอยศก็ได้ยศกันทั่วหน้าค่ะ
สำหรับใครที่อยากขอพรเรื่องโชคลาภสร้างบุญสร้างกุศล

ที่วัดผาสุกมณีจากตำบลบางพูด
อำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรี
สาธุ